เส้นเป็นเรื่องเมนูนานาชาติช่วงสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด
ขอปิดด้วยเมนูลูกครึ่งอารับอิตาเลียน
แต่จะเป็นร้านอะไรนั้นตามคุณน็อตไปเลยดีกว่าค่ะ

สปาราเข้ แปลว่าอะไรครับ
พี่ครับ อ่าอันนี้แปลว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะ
เดี๋ยวต้องถามก่อนร้านสิบสามสลึง

ตอนแรกๆเลยเราจะตั้งชื่ออะไรดี

แฟนเขาจะตั้งภาษาอังกฤษอะ
เราคนไทยเนอะเราก็อาหารเราจะคล้ายกันสิบสามเหรียญ
อ๋อ เราก็เลยตั้งชื่อเป็นสิบสามสลึงดีกว่า
ก็เป็นล้อเลียนเขาประมาณนี้แล้วคนก็จำง่ายด้วย

ตอนแรกว่าจะตั้งชื่อสามสลึง

สิบสามสลึงเนี่ยเสิร์ฟอาหารประเภทไหน
จริงแล้วอิตาเลียน อาหรับ อิตาเลียน

กึ่งอาหรับกึ่งไทยสามเลย สามเลย
แล้วทำไมอาหลับถึงมาเกี่ยวข้องกับอิตาเลียนและไทยได้

เอออยากจะรู้แล้วว่าหน้าตาของอาหารทางร้านสิบสามสลึงเป็นยังไง
เพราะฉะนั้นเมนูที่แนะนำในวันนี้คือเมนู
สปาเกตตี้ซีฟู้ดสิบสามสลึงค่ะ
ปาเกตตี้ซีฟู้ดสิบสามสลึงซึ่งมีความผสมผสานกันระหว่างสามสัญชาติด้วยกัน

ค่ะ
พูดถึงสไตล์อารับแล้วนะจ๊ะนายจ๋า
คิดออกไหมว่าบรรยากาศการกินรสชาติจะออกมาในรูปแบบไหน
วันนี้เรานำเกล็ดความรู้เกี่ยวกับอาหารการกินของชาวอารับมาฝากกันจ้า
เอาละครับเรามาดูส่วนผสมของเมนูวันนี้นะครับ

คนอาหรับเขาทำซอสด้วยกระเทียมโทนและรากผักชีเหมือนกัน

ได้ความรู้เรื่องอาหารอารับกันไปแล้ว
ซึ่งที่ร้านสิบสามสลึงเขาก็เน้นไปทางสมุนไพรและเครื่องเทศเช่นกัน
ทางร้านจึงได้คัดเลือกใช้กระเทียมโทนที่เป็นส่วนหนึ่งในเครื่องเทศอารับ
มาปรุงให้เข้ากับอาหารอิตาเลียนค่ะ
ซึ่งกระเทียมโทนนะคะช่วยในการดับกลิ่นข้าวของเนื้อสัตว์

อีกทั้งยังใช้กระเทียมเจียวโรยหน้าอาหารอีกหลายอย่าง
หรือใช้เป็นส่วนประกอบที่สำคัญอย่างหนึ่งในเครื่องแกงชนิดต่างด้วยล่ะค่ะ
เทียมเป็นพืชสมุนไพรและเป็นเครื่องเทศชนิดหนึ่ง
เป็นพืชล้มลุกที่มีหัวอยู่ใต้ดินค่ะ
มีรากไม่ยาวนักใบยาวแบนปลายใบแหลมแคบ
ดอกออกเป็นช่อลักษณะหลายกลีบนะคะ
จะมีเปลือกหุ้มกลีบทั้งหมดเอาไว้
มีกลิ่นหอมฉุนรสชาติเผ็ดร้อน

แต่บางชนิดมีเพียงกลีบเดียวเรียกว่ากระเทียมโทน
เทียมโทนะคะขึ้นชื่อว่าเป็นกระเทียมที่หายาก

มีลักษณะเป็นเม็ดเดียวไม่มีกลีบร่วม
มีเนื้อเยอะกลิ่นฉุนน้อยรสชาติอร่อย
นิยมนำมาทำอาหารหลากหลายประเภทค่ะ

ขั้นตอนเลยนะคะ ครั้งแรกเลยเราต้องปั่นก่อน

เอากระเทียมโทนอันนี้กระเทียมโทนใส่ลงไป

กระเทียมโทนก่อนอ่าเอาละได้แล้วกระเทียม
ได้กระเทียมแล้วทีนี้ด้วยรากผักชี
รากผักชีใส่เข้าไปก็ปั่นอีกรวมกัน
ปั่นอีก

เนยเข้าไปใส่เนยอันนี้เราใช้เนยเค็มเนยจืด

แล้วปั่นทีนี้เราก็ปั่นให้มันเข้ากันให้หมดเลย
โอ้โหคือต้องให้ละเอียดยิบเลยล่ะ

โอเค เรียบร้อยแล้วจากนั้นไงต่อครับ

ค่ะผัดให้เข้ากันกับน้ำมันมะกอก

เราก็ใส่เครื่องที่เป็นซีฟู้ดของเราลงไป

ให้ความหอมของเครื่องเทศเนี่ยซึมซับเข้าไปในเนื้อสัตว์ของเรา

สักประมาณสักสิบห้านาที โรยเลยค่ะ ใส่เลยไปเลยค่ะใส่ไปเลยค่ะใส่ไปเลย ค่ะ เอาชิ้นนี้โรยเลยเหรอ เยอะไหม อ้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็คือเอาไปอบอีกสิบห้านาทีก็จะพร้อมรับ

ถ้าอยากรู้ว่าเมนูสปาเกตตี้ซีฟู้ดสิบสามสลึงร้านนี้จะอร่อยเด็ดแค่ไหน

และผู้ที่รับหน้าที่นี้ก็คงเป็นใครไปไม่ได้
นอกจากนักเล่าเส้นสุดหล่อของเรานั่นเอง
ว่าแล้วก็รีบเสิร์ฟขึ้นโต๊ะให้คุณน็อตได้ลิ้มลองกันเลยดีกว่าค่ะ
ส่วนเราก็ มองไปน้ำลายไหลไป เอาละครับ

อันนี้ก็คือตะกี้สปาเกตตี้ซีฟู้ดสิบสามสลึง
อันนี้จะเป็นสปาเกตตี้ขี้เมาแซลมอนค่ะ
อันนี้ก็เป็นสปาเกตตี้แซลมอนพริกไทยดำ
อันนี้ก็คือเป็นการผสมผสานของอาหารอารับอาหารไทยแล้วอาหารอิตาลีรวมกัน

เดี๋ยวชิมก่อนแล้วกันนะตัวนี้เลยนี่
ผ่านการอบเรียบร้อยแล้วนะฮะ

โอ้โหแค่เรา ตักขึ้นมากลิ่นหอมก็ตามมาเลยนะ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

รสชาติอาหารอาหรับเขาก็จะเป็นอย่างนี้หรอ อารมณ์แบบนี้เลยเหรอ ถือว่าอร่อยเลยนะน่าถูก เป็นอย่างนี้ อารมณ์แบบนี้ค่ะเขาจะชอบ
คนไทยด้วยเนอะ ใช่ค่ะ
ผัดขี้เมาแบบไทยไทยนี่ก็จัดจ้านจริงจริงรสชาติแบบเผ็ดหอมเครื่องเทศ
เมื่อกี้บอกว่าทุกเมนูนี้ต้องใส่กระเทียมโทนหมดเลยเหรอ ใช่ค่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าคนอาหรับเขานิยมทานกระเทียมโทน
คนอาหรับนี่จริงแล้วเป็นบางคน เป็นบางคนบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ
กระเทียมโทนนี่มันจะหอมแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย
เพราะคนพวกนี้เขาจะแบบว่าอะไรที่เป็นสมุนไพรเขาจะชอบ
บำรุงร่างกายเขา อืมจริงจริงแล้วพี่พรทิพย์เนี่ยไม่ใช่เป็นคนอิสลามถูกไหม
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เลยเป็นคนพุทธธรรมดาเลยแหละ
ตอนแรกเป็นคริสเตียนก่อน พ่อแม่เป็นคริสเตียน เป็นคริสเตียน อ่า

เสียไปแล้วก็มาแต่งงานใหม่เป็นคนอารับ
นี่ครบสามศาสนาเลยนะ ตอนนี้เป็นคนอาหรับโดยแท้เลย ใช่ค่ะ
เพราะว่าแต่งงานที่ร้อยแล้วมาเรียนรู้วิธีการทำอาหารพวกนี้มาจากไหนเนี่ย
พี่เป็นคนที่ชอบชอบเรียนรู้ แล้วมาประสานกับเขาที่เขาก็ชอบทำอาหาร
แล้วเรามาแมคกัน ก่อนจะมีเมนูอะไรมาเนี่ยเราจะมาทำแล้วชิม
อันนี้คนไทยไม่ได้นะเธอต้องเอาอันนี้ลดเอาอันนี้เพิ่ม
เราจะรู้ว่าลูกค้าคนไทยชอบอาหารแบบไหน

ผสมผสานกันจนกลายเป็นอาหารที่ถูกปากคนไทย

โอ้ก็นานเหมือนกันลองผิดลองถูก

วันแรกยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าเราจริงๆเป็นคนเกิดที่นี่นะคะ

เปิดร้านวันแรกก็ไม่ค่อยมีคนเขาไม่ค่อยรู้
แล้วบางทีเพื่อนฝูงมาจากกรุงเทพเขามาถามว่า

ที่สำคัญคือแล้วเป็นอาหารอาหลับ

ไปเปิดกรุงเทพเถอะ โอ้อยากจะลองทานอาหารแบบนี้บ้างนะ

อยากอยู่ที่นี่มากกว่าสบายกว่าใช่ค่ะ

เขาเข้ามากินแล้วก็ติดใจอาหารของเรา

เราคิดว่าเราทำให้ลูกให้หลานเรา

คือจากวงเวียนในสวนปุ๊บทางที่จะไปเขาใหญ่นี่แหละ

มาสองกิโลร้านอยู่ขวามือ
เห็นเป็นร้านน่ารักสีสันสดใสแบบนี้นะครับ

เราจะเปิด สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่ง

ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่มหยุดทุกวันศุกร์ หยุดทุกวันศุกร์นะครับผมคือ
อาหารทุกจานนี่สามีเป็นคนทำหมดเลย

เป็นอาหารที่ทำให้ตัวเองกิน
ก็เลยทำอยากทำของดีให้คนอื่นกินด้วย
นะครับผมใครสะดวกมาก็ลองมาทานรับรองว่าได้ความประทับใจกลับไป

ยังถือเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าหรือนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมาทำให้พวกเขาอยากจะเดินทางกลับมาลิ้มรสความอร่อยนี้อีกครั้งด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเต็มอิ่มทั้งความรู้เรื่องราวและความอร่อยของเมนูเส้นอนาชาติทั้งสามร้านกับเล่าเส้นเป็นเรื่องกันไปแล้ว คุณผู้ชมที่
สายชิมที่ชมรายการจบแล้วก็อยากจะตามรอยนักเล่าเส้นอย่างคุณน็อตไปลิ้มลองความอร่อยก็ยินดีมากๆเลยละค่ะแล้วมาแชร์เรื่องราวเมนูเส้นกับเราบ่อยๆนะคะ ส่วนเล่าเส้นเป็นเรื่องสัปดาห์หน้านักเล่าเส้นจะขอเดินทางไปเยือนเมืองกรุงเก่าหรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเตรียมพบกับความรู้ที่มาคู่กับความอร่อยของเมนูเส้นนานาชาติจะมีเรื่องราวดีๆอะไรบ้างติดตามให้ได้เลยนะจ๊ะ